คุณผู้ชมคะตามต่อเรื่องนี้ค่ะที่ศรีสะเกดที่หลานชายฆ่าปู่แท้ค่ะ
แล้วก็ไปหมกบ่อซ่วมอยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศนะคะ
ที่นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเขาก็โกรธแค้นนะคะ
ที่มาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
นี่ค่ะตำรวจสพกันทรลักษณ์ควบคุมตัวนายสุธิพงษ์แจ่มเชื้ออายุ ยี่สิบสาม ปี
ผู้ต้องหาที่ใช้มีดฟันหัวปู่แท้
คุณปู่ทันแจ่มเชื้ออายุเจ็ดสิบห้าจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพไปหมกในบ่อซ่วมหลังบ้าน
บรรยากาศการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อเช้า
ที่บ้านในตำบลจันใหญ่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสเกต
คือญาติญาติเขาก็เตรียมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับคุณปู่ที่เสียชีวิตในทัน
เพื่อนบ้านมากันเยอะแล้วญาติญาติเขายังโกรธไงคะ
คุณผู้ชมได้ยินเสียงร้องไห้ได้ยินเสียงตะโกนต่อว่าใช่ไหมคะ
คือเนี่ยเขาก็จะถามว่าฆ่าปู่ทำไม ครับ
ปู่เลี้ยงดูนายสุธิพงศ์ตั้งแต่ยังแบบเบาะนะคะ
แต่มาฆ่าปู่ตายแล้วเอาศพไปหมกในซ่วมเนี่ยบ่อซ่วมเนี่ย
คือคนพยายามจะแหวกตำรวจไปลุมประชาธรรมด้วยนะ
ก็เลยต้องรีบทำแผนแบบรวดเร็วนะคะ
การทำแผนก็เริ่มตั้งแต่จุดที่นายสุธิพงศ์ทะเลาะกับปู่อะค่ะ
คว้ามีดที่อยู่ข้างฝาบ้านมาฟันหัวของปู่สองครั้ง

จากนั้นเอามีดอีกเล่มหนึ่งที่อยู่ใกล้ฟันหัวปู่ที่ล้มอยู่อะค่ะ
อีกห้าครั้งจนเสียชีวิตคาที่
แล้วนายสุธิพงศ์ขึ้นไปนอนเฉยเลย
บนชั้นสองของบ้าน นี่ค่ะ
ทำแผนทุกขั้นตอนนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดสิงหาคม
รุ่งเช้าสิบสองสิงหาคมนายสุธิพงศ์
ลากศพของปู่ออกทางหน้าต่างบ้าน

เก็บเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดขึ้นไปนอน
ก็หนีไปสุดท้ายไปถูกจับที่ไซส์งานเกาะสร้าง
ทำแผนเสร็จตำรวจก็รีบนำตัวนายสุธิพงศ์กลับโรงพักทันทีค่ะ
ทีมข่าวก็พยายามที่จะไปสอบถามนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงนะคะ
นายสุธิพงศ์ไม่ตอบอะไรเลยค่ะ
สาเหตุที่เราลงมือก่อเหตุฆ่าปู่เพราะอะไรอะคะพี่ มีปัญหาอะไรกันไหมครับก่อนหน้านี้ เราได้ไปขอโทษปู่มาก่อนหรือยังเมื่อ
ที่ไปถึงตอนทำแผน อยากจะพูดอะไรไหมครับพี่ อยากจะพูดอะไรไหม ไม่ครับ ไม่ อยากขอโทษบุตรอะไรไหมครับ ยัง
อยากจะพูดอะไรไหมเขาตอบว่าไม่ครับ
อยากจะขอโทษไหมเขาก็เงียบนะคะครับ
ผู้กำกับการสพกันทรลักษณ์บอกว่า
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่า

เขาบอกว่าสาเหตุคือทะเลาะกัน

วันเกิดเหตุขอเงินปู่
ปู่ไม่ให้เลยทะเลาะกับปู่
คว้ามีดฟันหัวปู่ไปหลายครั้ง

ก็อำพลางศพอะค่ะหวังปิดบังว่าไม่มีใครเห็น

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา